ดูเรื่องของเหตุฆาตกรรมบิลลี่
นักเคลื่อนไหวและก็นักสิทธิมนุษยชนกันหรือยัง
ก็ตั้งแต่เจอโครงกระดูกที่เชื่อว่าเป็นของคุณบิลลี่
เป็นเรื่องใหญ่คนถกเถียงกันเยอะมากนะคะ

หลังจากที่พบโครงกระดูกแล้วมีการให้กำลังใจภรรยา
ก็คือนางสาวพินภาพฤกษาพันธ์หรือว่ามื้อนอ
แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าจะเร่งเดินหน้าหาตัวผู้กระทำความผิด
ที่ก่อเหตุฆ่าเผาถ่วงน้ำนายบิลลี่มาดำเนินคดีให้ได้
คำถามที่สำคัญใครฆ่าบิลลี่
ค่ะซึ่งพันตำรวจโทกรวัตรปานประพากร
เดินทางมาให้กำลังใจด้วยตัวเองเลยนะคะ
เห็นมันออกทีวีหลายครั้งเป็นห่วงสงสารนะเขาเข้าใจนะครับ
แล้วก็ชื่นชมความเข้มแข็งของมื้อหน่อ
ในวันนี้เราก็ยังมีคณะทำงานที่ลงมาทำงานในพื้นที่อยู่นะครับ
ก็บางเรื่องก็คงไม่สามารถจะบอกรายละเอียดได้นะครับ
ก็เรียนกับท่านว่าเราได้พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับ
ก็ต้องใช้ระยะเวลาอีกสักช่วงเวลาหนึ่งนะครับ
ก็เรียนท่านสื่อมวลชนอย่างนี้ครับว่า
กระดูกที่เราพบเพิ่มอีกแปดชิ้น
ก็ต้องผ่านกระบวนการซึ่งต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือ เวลาที่เราต้องใช้ในการรวบรวมพยานหลักฐาน

ที่บอกว่าเอ๊ะจริงกระดูกอันนี้เนี่ย

ชาวกะเหรี่ยงไม่มีประเพณีลอยอังคารค่ะ ต้องขอบคุณธรรมะที่ที่ ช่วยให้ได้รู้ว่าบิลลี่เสียชีวิตไปแล้ว ค่ะ ครับครับครับครับเข้าใจครับ เข้าใจนะเข้าใจ นะครับ ก็ ก็พยายามจะดูแลทุกอย่าง ค่ะคนกะเหรี่ยงเนี่ยเวลาเสียชีวิตถ้าไม่เผาก็ฝันค่ะถ้าฝันน่ะคือฝันเสร็จก็พิธีก็จบตรงนั้น

คือไม่ใช่วิถีชีวิตของคนกะเหลี่ยงนะคะ

ก็นักสิทธิมนุษยชนกะเหลี่ยงเขาก็พูดตรงกัน
บอกว่าประเพณีเขาก็คือเผากับฝังเท่านั้นนะครับ
แต่เมื่อวานนี้นะทางด้านของนายชัยวัด
ลิขิตอักษรพอสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์
ที่เก้าอุบลราชธานีอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ย
ออกมาชี้แจงอีกแล้วนะ
เอาภาพถ่ายทางอากาศจากดาวเทียม
ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้วมาให้ดูกันเลย
เขาบอกว่าในช่วงนั้นนะฮะน้ำใต้สะพาน
บริเวณที่มีการอ้างว่าเป็นที่เกิดเหตุนั้น

เนี่ยค่ะ เนี่ยดูเลยเนี่ยนี่ปีห้าเก้าสิงหาคมเห็นไหม ไม่มีน้ำอยู่เลย ใช่ครับ
ชาวบ้านเดินข้ามไปมาได้ไม่ต้องใช้สะพานเลยนะฮะ
อีกทั้งยังมีเครื่องจักรหนักบริเวณใกล้เคียงด้วย

โดยบริเวณสะพานดังกล่าวไม่ใช่พื้นที่ปิด
อย่างที่มีการให้ข่าวว่าไม่มีใครเข้าไปได้
แล้วก็พื้นที่นั้นอยู่ห่างจากอุทยานแค่เจ็ดร้อยเมตรถึงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น
ส่วนอันนี้คือภาพปัจจุบันนะคะกุมภาพันธ์ปีหกสาม
คือจะเห็นได้ว่าผืนดินมันหายไปใต้น้ำเยอะมาก
นะครับเขาบอกว่าช่วงปีนะ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า น้ำมันแห้ง

ใช่ฮะแล้วก็มีบ้านพักนักท่องเที่ยวอยู่หกเจ็ดหลัง
ดังนั้นพื้นที่นั้นไม่ใช่พื้นที่เปลี่ยว
ใครจะเข้าไปทำอะไรชั่วร้ายตรงนั้นไม่ได้
นี่นายชัยวัดเขาโอ้โหหลักฐานตรงนี้
ออกมาชี้แจงงัดภาพถ่ายทางอากาศ

และเขาบอกพร้อมจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมให้กับตัวเองนะครับ
แล้วเขาก็ยังบอกว่าคนที่ฆ่าบิลลี่ยัดถังและเผานั้น

พูดถึงภาพถ่ายอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนพยายามจะหาคำตอบ

กับภาพถ่ายที่นายบิลลี่บันทึกเอาไว้

แล้วดันแต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน

ประเด็นนี้แหละค่ะที่ทำให้คนมองว่า
นี่แหละคือชนวนเหตุที่ทำให้บิลลี่ต้องถูกฆ่าเผายัดถังถ่วงน้ำ
ลักลอบตัดไม้ในพื้นที่
ไปเจอต่อไปเห็นภาพแล้วก็เจ้าหน้าที่
เป็นคนตัดไม้เองด้วยซ้ำ

หลังเสื้อเขามันมีตัวอักษรเขียนเอาไว้ไง
ครับ เนี่ยเขาบอกว่านี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้บิลลี่ต้องตาย
จะเร่งหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีด้วย
คดีนี้อย่างที่บอกมันกลายเป็นคดีฆาตกรรมไปแล้วนะคะ
เป็นฆาตกรรมโดยทรมานและการบังคับบุคคลให้ศูนย์หาย
ซึ่งก็เป็นนักปกป้องสิทธิด้านสิ่งแวดล้อมและสิทธิ
ชนชาวปากาเกยอที่อยู่ในความสนใจด้วย
นายยกบอกว่าจะต้องตามหาคนกระทำผิดมาให้ได้
ใครก็ตามไม่สามารถทำผิดกฎหมายได้